ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะข่าวแรกของเราในวันนี้ต้องบอกว่ากองเชียร์ลุ้นหนักมากนะคะ

สำหรับความสัมพันธ์ระหว่างแม่อ้ำพัชราภากับไฮโซโพกนี่แหละนะคะ
ดูเหมือนว่างานนี้จะมีลุ้นซะแล้ว
คุณดูคือเขาทั้งคู่ไปเที่ยวทัวร์ยุโรปกัน
รอบนี้เนี่ยบอกเลยว่าแฟนคลับน่าจะมีหวังนะคะ

มีภาพของซุปตาเบอร์หนึ่งให้แฟนคลับได้ชุ่มชื้นหัวใจกันอีกด้วย
งานนี้กองเชียร์เลยไม่ถอดใจ
เห็นความหวังว่าซุปตาตัวแม่ของเราจะไม่เกาะคานทองฝั่งเพชรไปตลอดแล้วนะคะ
อยู่มานานจนเป็นคานทองแล้วก็ยังฝังเพชร
เพราะว่าแพรวมากแล้วที่สำคัญก็รวยไง

แต่ว่างานนี้เนี่ยแฟนคลับอาจจะมีลุ้นก็ได้
อาจจะลงจากคานทองฝั่งเพชรจริงก็ได้
เพราะว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้ถึงแม้ว่าจะยังเป็นเพื่อนกัน
แต่ก็มีการลุ้นว่าน่าจะเป็นมากกว่าเพื่อน
ใช่ก็แม่อ้ำบอกว่าเป็นเพื่อนกันไปก่อนค่อยพัฒนากันไป